สมุทรสงครามเนี่ยที่บางจะเกรงคือมีชาวบ้านเนี่ยแจ้งไว้ก่อน
ไม่รู้ไงว่าไอ้ควันที่มันพุ่งขึ้นมาเนี่ย
มันมาจากอะไรแจ้งทั้งตำรวจแจ้งทั้งกู้ภัยด้วย
แจ้งทั้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงด้วยมากันหมดเลยครับ
แล้วมาพิสูจน์กันว่าไอ้ควันที่พุ่งขึ้นมามันคืออะไร
เป็นบ้านในซอยบางจักรงสี่อำเภอเมืองสมุทรสงครามครับ
เนี่ยคุณผู้ชมควันมันขึ้นมากลุ่นแบบนี้

พื้นบ้านเนี่ยเป็นดินโครนครับมีน้ำขังอยู่แล้วควันก็ลอยขึ้นมาจากใต้ดิน

เหมือนถูกต้มคุณผู้ชม
มีคังคกตกลงไปตัวนึง จะเหลือเหรอ ตายดิ
ก็ตกใจสิโทรแจ้งตำรวจก่อน นักข่าวรายงานว่าจากนั้นเนี่ยมี อ่า
อ้าวนี่มีอีกหนึ่งหน่วยมาแล้วเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
จังหวัดสมุทรสงครามครับเข้ามาตัดกระแสไฟฟ้า
ควันหายเลยนะทีนี้ น้ำก็หยุดเดือดเลยครับ
พอไปสำรวจดูเพราะว่าไอ้จุดที่มีควันมันเป็นจุดปักสายกราวไฟฟ้าลงดิน
คุณผู้ชม ไปตรวจสอบบนบ้านก็พบว่าผนังบ้านที่มันพังแล้วอ้าออกมา
มันไปดึงสายเมนจนฉนวนหุ้มทองแดงขาดครับ ตู้เบรกเกอร์มันก็เลยช็อตไง
ทีนี้กระแสไฟก็เลยลงไปที่สายกราวไหลลงสู่ใต้ดินในจุดตรงนั้นแหละ
ที่มันมีควันกลุ่นขึ้นมา เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าบอกว่าโอ้ยอันตรายนะ
ถ้าบ้านหลังนี้ไม่มีสายกราวต่อลงดินเนี่ยมันอาจจะเกิดไฟฟ้ารัดวงจร
ไฟไหม้บ้านได้เหมือนกันหรือคนในบ้านอาจจะโชคร้าย
โดนไฟช็อตเสียชีวิตก็ได้เหมือนกันครับ ถ้าคุณผู้ชมสำรวจดูรอบบ้าน
แล้วเห็นเหตุการณ์แบบนี้รีบแจ้งเลยให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบครับ
เขามีสายด่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หนึ่งหนึ่งสองเก้า ครับ
เขาจะส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบและแก้ไขปัญหาต่อไปครับ
ระวังหน่อยนะคุณผู้ชมน้ำมันเดือดด้วยนะ